ก็สารอาญาได้นัดอ่านคำพิพากษาคดีมือปืนป๊อปคอร์น

จากกรณีที่ใช้ปืนยิงปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.
ที่บริเวณการแยกหลักสี่นะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์
หลังจากที่มีการสืบพยานไปเรียบร้อยแล้ว
คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้ว
วันนี้ศาลก็เลยนัดอ่านคำพิพากษานะครับ
ซึ่งผลการพิจารณาจะเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามได้จากคุณภาพิมลคลังโรศักดา

รายงานสดเข้ามาจาก ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกค่ะ ครับ

ใช้อาวุธปืนประทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณแยกหลักสี่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายในห้องพิจารณาคดี เจ็ดหนึ่ง

ทางผู้พิพากษายังไม่มีการเริ่มกระบวนการอ่านคำพิพากษา

ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมได้มีการเบิกตัวจำเลยเดินทางมาที่ศาลอาญา

เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมควบคุมตัวนายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์
มาสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เพื่อฟังคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอายการฝ่ายคดีอายาสี่
เป็นโจทยื่นฟ้องนายวิวัฒน์ในความผิดฐานร่วมกันฆ่า
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและนำอาวุธปืนออกนอกเคหสถาน
ภายในพื้นที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
จากกรณีที่นายวิวัฒน์กับพวกมีปืนเล็กยาวไม่ทราบชนิดและขนาด
ติดตัวไปที่บริเวณแยกหลักสี่เขตหลักสี่
ซึ่งถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
และยิงปืนเข้าไปภายในอาคารศูนย์การค้าไอทีสแควร์
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คน
ประกอบด้วยนางสาวสมบุญศักดิ์ทอง นายอาแก้วแซ่ลิ้ว นายนครินทร์อุตสาหะ และนายพยนต์คงกลาง
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
หลังจากนั้นนายอาแก้วได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
และจนถึงณเวลานี้นะคะทางศาลผู้พิพากษาศาลอาญานะคะยังไม่เริ่มเข้าสู่กระบวนการอ่านคำพิพากษาแต่อย่างใดนะคะ
โดยเมื่อช่วงเช้านี้นะคะทางเจ้าหน้าที่หน้าบันลังได้มีการแจ้งกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
การที่กระบวนการล่าช้าเนื่องจากว่าทางองค์คณะผู้พิพากษา
ได้นำสำนวนคดีนี้เข้าสู่ที่ประชุมองค์คณะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อพิจารณาคดีอย่างละเอียดก่อนที่จะมีการอ่านคำพิพากษา
และล่าสุดค่ะทางทนายความของจำเลย
ได้มีการแจ้งกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าทางศาล
ได้แจ้งลงมาว่าได้มีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาเป็นช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
เพราะจริงแล้วเวลาที่สารนัดอ่านคำพิพากษาที่ระบุตอนต้นนี่คือเก้านาฬิกา

แต่ว่าต้องมีการพิจารณาโดยละเอียดนะครับแล้วก็นัดใหม่อีกครั้งในช่วงบ่าย
ทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดการรายงานอยู่ที่นั่นให้คุณผู้ชมได้ทราบในช่วงข่าวอื่นๆด้วยนะครับ